สถานการณ์ของโรคโควิด สิบเก้า ยังคงต้องจับตามองอย่างต่อเนื่อง
แต่ว่าก่อนที่จะเกิดเกมการแข่งขันซึ่งณตอนนี้ยังเป็นไปตามปกติ
สื่อของเวียดนามนะคะเขาก็ได้วิเคราะห์สามนักเตะไทยที่ค้าแข้งอยู่ในเจลีก
บอกว่าจะทำให้ฟอร์มของทีมชาติไทยดีขึ้นแม้ว่านักเตะ ทีมของนัก
ต้นสังกัดจะไม่สามารถเก็บชัยชนะได้แต่นักเตะสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะ
เธอเถาค่ะสองสี่เจ็ดสื่อกีฬาชื่อดังของเวียดนามก็ได้วิเคราะห์ฟอร์มการเล่นของ ทีมชาติไทย
ในการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกนะคะ
ทำผลงานส่วนตัวได้ดีค่ะส่วนทางกับฟอร์มของต้นสังกัดในเกมเปิดสนามนะคะ
ที่สื่อเจ้านี้ยกให้เลยว่าเป็นนักเตะเบอร์หนึ่งของไทยนะคะ
ก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมทำคนเดียวสองแอสซิส
ส่วนธีรสินแดงดาก็สามารถยิงประตูได้ตั้งแต่นัดเปิดสนามให้กับชิมิสึเอสพราวนะคะ
รวมถึงเทียทรบุญมาทันแบ็คซ้ายคนสำคัญของโยโกฮาม่าเอฟมารินอส
ที่แม้จะไม่มีส่วนร่วมกับการทำประตูแต่ก็โชว์ฟอร์มได้ตามมาตรฐานของตัวเองค่ะ
โปรแกรมทีมชาติไทยอีกครั้งนะครับที่จะพบกับทีมชาติอินโดนีเซียในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้นะครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับ
ขณะที่ความเคลื่อนไหวของทีมเพื่อนบ้านอย่างทีมชาติเวียดนามที่แม้ผลงานของทีมชุดใหญ่จะยังโชว์ฟอร์มได้ตามมาตรฐานนะครับ
แต่ฟอร์มช่วงหลังของทีมชุดเล็กเริ่มดรอปลงไปนะครับเช่นผลงานในศึก ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพัน
ที่ตกรอบแบ่งกลุ่มทั้งทั้งที่ปี สองพันสิบแปด

ล่าสุดปาร์คฮังซอกุญซือทัพดาวทอง
ที่เพิ่งเดินทางกลับมาถึงเวียดนาม
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ได้เข้าประชุมเพื่อหาลือแนวทางการพัฒนาฟอร์มการเล่นของทีมชาติเวียดนาม
กับสมาคมกีฬาฟุตบอลเวียดนามนะครับ
ว่ายังมีสิ่งใดที่ยังไม่ได้ทำและมีแนวทางใดที่ควรนำมาใช้กับทีมนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นแท็กติกการเล่นเกมลุกและรับในรูปแบบใหม่
เพื่อทำให้คู่แข่งคาดเดาวิธีการเล่นของลูกทีมได้ยากขึ้นนะครับ
โดยเวียดนามจะบุกไปเยือนมาเลเซียในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ที่สนามบูกิจจาริวนะครับ
ส่วนในวันนี้นะคะมีโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกนะคะ
นัดที่สามของฤดูการแข่งขันทั้งหมดแปดคู่เลยนะคะ
คู่ห้าโมงสี่สิบห้านาทีมีเชียงรายเจอกับตราดแล้วก็ชลบุรีเจอกับนครราชสีมา
โมงเย็นค่ะสุพรรณบุรีเจอกับประจวบนะคะ
หนึ่งทุ่มสามคู่ค่ะสุโขทัยเจอกับการท่าเรือ
บีจีปฐุมเจอกับโปรลิสเทโลราชบุรีเจอกับบุรีรำและสองทุ่มสองคู่นะคะ